ไปดูอีกหนึ่งความน่ารักยังไม่ทิ้ง
ยังไม่ทิ้ง ยังไม่ทิ้งให้ไปดูกันก่อนนะครับ ไม่ทิ้งเหรอ
เป็นความน่ารักของน้องมะลิพาขวัญสาวงลูกสาวของพี่โบแวนด้า
แล้วก็พี่ปอทฤษฎีเรียกว่าเลือดศิลปินของคุณพ่อเต็มตัวแน่นอน
เมื่อวานนี้เธอโชว์ลูกคอพลังเสียงโอ้โห

ลังการงานสร้างมากชื่อเพลงว่าศรัทธาแห่งความเพียรค่ะ
เป็นเพลงประกอบแอนิเมชั่นนะคะเรื่องพระมหาชนก
ซึ่งพี่ปอเองเนี่ยก็เคยเล่นละครเวทีเรื่องพระมหาชนกด้วยใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องกันก่อนจ้า

จะนอนเลย ก็พังสอง รอเลยคืน

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการ

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป